วันนี้อะไรมันเกิดขึ้นเหรอกัญชัย

กำลังนั่งดูไอ้นี่อยู่กูตกใจเลย

ไม่หรอกนางเล่นทวิตเตอร์ทวิตเตอร์อยู่อ้าวไหน

มันจะมีตัวละครทั้งหมดสี่คน

คนแรกเนี่ยชื่อว่าขนมนะฮะขนมเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายลอตเตอรี่ อืม
คนที่สองเนี่ยชื่อว่า อะไรเอ่อวิปอะไรวะวิปเอ่อว่าวิปครีม อ่าวิ ปครีมคนที่ สองนะวิปครีมนะขนมกับวิป ครีม
คนที่สามเนี่ยชื่อว่าหญิงคนที่สี่ชื่อว่าลักษณ์
เรื่องของเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นคือคนแรกเลยเนี่ยนะฮะ
ก็คือขนมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทสิงห์ล้านนาลอตเตอรี่เห็นไหมซ้ายมือสุดเนี่ยนะอ่าเขาเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่มา
ฉบับหนึ่งเพื่อเอาไว้ขาย จริงก็ซื้อมาเยอะอะแต่มีฉบับหนึ่งในนั้นเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทีนี้ไอ้รางวัลที่หนึ่งอันนั้นมันใบเดียวหกล้านบาท
เขาก็เอามาให้เพื่อนของเขาเนี่ยขายเพื่อนเขาก็คือวิปครีม
ก็คือคนที่สองเนี่ยพักวิรัยเห็นไหม อ่าไม่พักวิรัยคนที่สองเนี่ยขายให้นะฮะ
ฮักวิไลเนี่ยหรือวิปครีมก็เอาลงใน เฟซบุ๊ก ขาย อืม
เสร็จปุ๊บปรากฏว่ามีผู้หญิงชื่อว่าชิดชนกคนนั้นนะฮะเห็นไหม
คนที่สามเนี่ยชิดชนกหรือชื่อเล่นว่าหญิง หญิงเนี่ยก็ติดต่อขอซื้อ
นะฮะลอตเตอรี่ฉบับนี้ไปทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกยี่สิบเก้าใบ
รวมเป็นเงินประมาณสองพันกว่าบาทอ่าปรากฏว่าพอตกลงซื้อกันเรียบร้อย
แต่ไม่จ่ายตังค์เขา พอไม่จ่ายตังค์เขาชิดชนกเนี่ยก็เอาไปขายลอตเตอรี่ต่อ เอ้า
ปรากฏว่าคนสุดท้ายก็คือสิริรักษ์หรือว่าลักษณ์เนี่ยมาซื้อต่อจากชิชนก
แล้วปรากฏว่าเขาจ่ายตังค์ให้ชิดชนกไปเรียบร้อยหมดแล้ว อ่าจ่ายหมดแล้วนะฮะ
เอาลอตเตอรี่มาให้ฉันสิชิดชนกบอกว่าเออเดี๋ยวทวงให้
บอกว่าพักวิไลหรือชีสเค้กหรือว่าชื่ออะไรมั้ยวิปวิปครีม

ปรากฏพักวิรัยเขาบอกเลยบอกว่าไม่ได้หรอก
ให้จ่ายแค่สิบเอ็ดโมงแต่เนี่ยมันบ่ายสามก็ไปแล้วนะ
แต่เขาเลยบอกว่าขอเวลาหนูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะจ่ายให้
เขาบอกโอเคงั้นจ่ายมาไม่เกินห้าโมงเย็น
บอกชิชนกให้จ่ายมาไม่เกินปรากฏห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยนะฮะ

ชนกก็บอกพักวิรัยบอกว่าเนี่ยลูกค้าหนูถูกนะ
พรรควิรัยบอกยินดีด้วยนะยินดีด้วย
พอมาเช็คอีกทีอ้าวที่ชนกบอกจะโอนมาให้ห้าโมงเย็นแต่ไม่โอนมา
ฉะนั้นชะนันชิตาเจ้าของซ้ายสุดเห็นไหม

ไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็ทำเรื่องอายัดมาที่กองสลาก

คราวนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นเปิดขึ้น
เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย แล้วสรุปมันจะไป จบ ยังไงอะ พี่ นั่นน่ะสิ สรุปเป็นยังไงต่อไปอะ บอกไม่ได้ บอกไม่ ได้บอกไม่ได้ก็คือ

ไม่โอนตังมาให้แล้วลอตเตอรี่มันอยู่กับฉันก็ต้องก็ต้องเป็นของฉัน
ส่วนลักษณ์เขาก็ยืนยันว่าเขาจ่ายตังค์ให้หญิงไปแล้ว

แต่หญิงเนี่ยกลับไม่เอาไปจ่ายให้กับ วิปครีม คนที่สอง ครีม

ล่ะ วันนี้ผมได้จับมาแล้วนะ

อย่างน้อยแบ่งกันคนละครึ่งเป็นฉันในที่สุด

ผมไม่ได้ โอ้โหเลยพี่หนุ่มกู้เงิน

ถ้าเกิดว่าอันนี้ถูกอายัดแล้วไม่ได้นะ
แล้วปรากฏว่าลักได้ไปนะเขาก็ได้เงินไปเลยล้านหนึ่งนะ
เออถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าผมได้ผมก็ได้นะ
ก็ได้หกล้านเออก็เสียไปล้านหนึ่งก็ได้ห้าล้านกำไรห้าล้าน
แต่ผมไม่ยอมหรอกผมก็จะบอกผมก็จะบอกรักบอกรักเราแบ่งคนละครึ่งนะ
โอ้โหพี่นี่
มีคนมาขอแบ่งคุณแม่ยอมไหมล่ะมันอยู่ในมือแม่แล้ว

เคลียร์ไปเลยใช่ไหมแบ่งไปเลย ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย

ก่อนหน้านี้ที่มีแบบว่าซื้อแล้วไม่ได้จ่ายเงิน

สมมุติพี่หนุ่มซื้อแล้วเนี่ยพี่หนุ่มจะต้องเอาต้นคั่วมาเก็บไว้ที่ตัวเองไหม

ซื้อออนไลน์หรือซื้อฝากใครหรืออะไรก็แล้วแต่
แองจี้เขากำลังหมายถึงว่าตัวลอตเตอรี่ที่เป็นกระดาษเลย
ถ้าสมมุติเป็นพี่ซื้อสมมุติว่าพี่ฝากหนูซื้ออย่างนี้

ถ้าเป็นพี่พี่จะต้องพยายามเอากระดาษอันนั้นไปไว้ที่ตัวไหม

คืออันนี้มันถึงต้องระวังนิดนึงเหมือนกันว่า

คนที่ถือลอตเตอรี่ต่อให้คุณแบบว่าโอนเงินโอนเงิน

ชื่ออะไรมังกรฟ้าป่ะมังกรฟ้าใช่ไหม
คือลอตเตอรี่เขาโอ้โหอยู่ในอยู่ในร้าน

ใช่แต่เขารับประกันว่าเขามีต้นคั่วจริงไม่โกง

คนที่รู้จักเนี่ยก็ฝากซื้อปรากฏว่าวันนั้นถูกรางวัล

คนก็จะไปซื้อทางออนไลน์อันนี้ก็ไม่ผิดหรอก

ตเตอรี่ถ้าสมมุติเอาจริงแล้วขนาดเราซื้อลอตเตอรี่

สมมุติแม่ต้นคั่วถ้าเกิดเราเขียนชื่อไปของใครอะ
สมมุติถ้าเกิดเราเขียน ถ้าสมมุติฉันเชื่อนะลอตเตอรี่อยู่ในมือใคร

อ้าว แล้ววันนี้มันอยู่ในมือผมแล้วมันไม่ใช่ของผมอะ
โอ้ยหนุ่มรายการอีผี
เนี่ยมันใช้คำว่าอลละเวงจริงอะพี่

ลงไปอย่างเงี้ย ถ้าพี่หนุ่มเซ็น ชื่อป่ะ

พี่เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้ สี่คนอะ

ดำก็เอาอันนี้ไปลง

รถเมย์เห็นเลขนี้รถเมย์ก็ซื้อ

เลขนี้ ซื้อยี่สิบกว่าใบหรือไงนี่แหละนะ สิบไปแล้ว

จ่ายมาที่นี่แต่นี่ยังเก็บตังค์อยู่นะยังไม่ได้โอนให้

ถูกลอตเตอรี่นะปึ๊บปรากฏว่า มดดำก็โอเคดีใจด้วยนะเดี๋ยวส่งไปให้

เป็นแบบนั้นน่ะ แอง จี้สวย โอนเงินไปนี่แล้วสวย แล้วทำ ยังไงสุดท้ายหนู โอนเงินแล้วอันนั้น สวยไปเออแต่อันนี้ ถ้าสมมติเอาอย่างรถเมย์น่าจะหมดสิทธิ์แล้ว อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วเบอร์สามไม่ได้อยู่แล้วถูกเบอร์ สามมันไม่ได้อยู่แล้ว เอออันนี้ไม่ได้ เอออันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้คนนี้ต้อง ไม่ได้เลยใช่จริง ต้องรับผิดชอบคนต่อ ไป แต่จริงๆอะรถเมย์ต้องรับผิดชอบแองจี้ แต่

รู้ไหมว่าจริงมีนักกฎหมายบางคนก็บอกว่า
ลอตเตอรี่อยู่ในมือเธอเธอก็ต้องได้

ถ้ามุติตอนจบแบ่งคนละสี่คนคนละล้านห้าก็ยังโอเค

คนที่สามต้องไม่ได้ คนที่สามต้องไม่ได้ ทุกอย่างก็คนละล้านห้าจบเลย
มันต้องแบ่งสองคนใช่คนที่สามต้องไม่ได้
เศรษฐกิจอย่างนี้เงินล้านหายากจะตายฮะ
ควรจะต้องแบ่งคนที่หนึ่งกับ กับคนที่สี่ใช่

คนกลางมันเหมือนแบบอันนี้ไม่จ่ายเงินเขารับเงินเข้ามา

ก็ไปรับผิดชอบไงที่ตามหาตัวยากอยู่คุณแม่
อันนี้เราตีปากแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปบอก

ตอนนี้ยังไม่ถูกกฎหมายนะหวยออนไลน์เนาะ
ก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่ถูกอยู่แล้วมั้งหวยออนไลน์ไม่ได้